นั่นก็คือการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ล่าสุดมันมีประเด็นที่สมาคมกีฬาฟุตบอล

เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจโทอำนวย

ฟ้องร้องสมาคมในสองประเด็นด้วยกัน
สองประเด็นที่มานี้มีหนึ่งก็คือ
บริษัทบริหารสิทธิประโยชน์ของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ไม่มีแบงค์การันตีจำนวนห้าร้อยสิบล้านบาท
และการตั้งเงินเดือนผู้บริหารสมาคม
โดยไม่ผ่านสภากรรมการซึ่งเข้าข่ายทุจริตต่อการ

โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะคะว่า

บริษัทได้มีการยื่นแบงค์การันตีห้าร้อยสิบล้านบาท
ในวันที่ทำสัญญาแล้วและก็ในสัญญาระบุด้วยนะคะ
ว่าบริษัทจะได้เงินสิทธิประโยชน์จำนวน สิบห้าถึงยี่สิบสองจุดห้า
ซึ่งก็ไม่ได้มีการผิดหลักการใด
อีกทั้งก็ยังบอกต่อด้วยนะคะว่าในอดีต
สมาคมเคยทำสัญญากับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

และบริษัทนั้นก็ยังได้รับสิทธิประโยชน์ถึง เก้าสิบ

ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่มีการสอบถามไปเหมือนกันนะค่ะ
นะครับ ก็คือผู้บริหารยืนยันว่ามีการผ่านมติสภากรรมการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คือเงินเดือนนะครับเพื่อใช้ในกิจการของสมาคม
ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ทั้งนี้สมาคมขอแสดงจุดยืนที่จะไม่ตอบโต้ ผู้กล่าวหา
แล้วก็พร้อมที่จะแสดงหลักฐานกับส่วนราชการ
และก็สารที่มีอำนาจตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้นะครับ
ขณะที่นายพิมเดชอมรสุคนก็ได้ออกมาตอบโต้คำแถลงของทาง
พลตำรวจโทอำนวยนิมโนว่า
ได้ทำการฟ้องร้องพลตำรวจเอกสมยศแล้วก็คณะผู้สรรหาผู้บริหารสิทธิประโยชน์รวมห้าคน
ไม่ได้ฟ้องสมาคมฟุตบอลแต่อย่างใดนะครับ
ขอให้ทางสมาคมฟุตบอลศึกษาข้อมูลเสียก่อน
นอกจากนี้ยังกล่าวด้วยว่าถ้ามีหลักฐานจริงนะครับ
ขอให้แสดงหลักฐานให้ประชาชนทั้งประเทศได้เห็น
และขอให้แจงประเด็นที่พลตำรวจเอกสมยศ
แจ้งเงินเดือนต่อปปชว่ามีจำนวนเงิน สามจุดหก ล้านบาทนะครับ
ทั้งที่ตนมีเอกสารที่ชี้แจงว่า
พลตำรวจเอกสมยศรับจริงอยู่ที่ หก ล้านบาทนะครับ ค่ะ